ประชาชนชาวอำเภอท่ายางในจังหวัดเพชรชบุรี
ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมจุดเทียนแสดงความอาลัยในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
ซึ่งกิจกรรมมีชื่อว่าจุดเทียนแสงสุดท้ายเพื่อพ่อหลวงค่ะ
ประชาชนชาวอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรชบุรี
พร้อมด้วยนายอานนท์พร้อมเพลียงนายอำเภอท่ายาง
และเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลท่ายางเข้าร่วมแสดงความอาลัย
ภายใต้กิจกรรมแสงเทียนสุดท้ายเพื่อพ่อหลวง
จัดขึ้นบริเวณด้านหน้าเทศบาลตำบลท่ายาง
เป็นการแสดงความจงรักภักดีและความอาลัยเป็นครั้งสุดท้าย
พร้อมทั้งยืนสงบนิ่งเป็นเวลา แปดสิบเก้า วินาทีค่ะ
โดยในพิธีนะคะมีนางนรมนกิจพ่วงสุวรรณ
นายกเทศมนตรีตำบลท่ายางอ่านกรอนแสดงความอาลัย
ก่อนที่จะมีการจุดเทียนและร่วมกันร้องเพลง

เพลงลูกกระหม่อมแก้วและเพลงสันเสริญพระบารมี
ทรงมีต่อประสบกรณิกรชาวเพชรบุรีค่ะ
โดยพระองค์เคยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยี่ยน
ประสบกรณิกรชาวเพชรบุรี โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทและถิ่นทุรกันดาร
และเสด็จพระราชดำเนินไปอย่างต่อเนื่องทั้งส่วนพระองค์
และการทรงประกอบพระราชกรณียกิจที่สำคัญในจังหวัดเพชรชบุรี
และยังพระราชทานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
เพื่อช่วยเหลือราศดรยังความปราบปลื้มแก่ประสบกรณิกรชาวเพชรบุรี
ที่ต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ค่ะ